ที่ขอนแก่นเนี่ยมันมี เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับมีหนุ่มคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปี
เขาก็จะไปง้อแฟนสาวแฟนสาวนี้เขาเป็นเด็กเสิร์ฟ นะ ค่ะ
สุดท้ายก็มีปากเสียงทะเลาะกันนะครับฝ่ายชายก็เลยเอาปืนเนี่ย
ยิงแฟนสาวคือเขาเจ็บสาหัสนะฮะ
เพื่อนของแฟนก็โดนลูกหลงไปด้วยแต่ว่ากระสุนเนี่ยเจาะเข้าศีรษะจนเสียชีวิตนะครับ
หนักกว่านะครับทุกผู้ชมครับมีกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านอาหารค่ะนะฮะ
คือจะมีทั้งช่วงที่เขายืนคุยกันยืนเคลียร์กันค่ะแล้วก็มีช่วงที่เสียงปืนดังขึ้น
อ่าแต่จังหวะตอนยิงเนี่ยมันไม่เห็นหรอกแต่เสียงปืนเนี่ยชัดมากอ่าเดี๋ยวไปฟังนะฮะ
แล้วก็มีรถคันหนึ่งขับออกไปนะครับท่านผู้ชมครับส่วนนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนจะยิงกันนะตอนที่ยิงกันเนี่ยตีสามสี่สิบเจ็ดนาทีตามกล้องวงจรปิดที่ได้ยินเสียงนะฮะ
ค่ะ ส่วนนี้คือตีสามสิบนาที ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ริมถนนเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองขอนแก่น
ค่ะ นะฮะของคืนที่ผ่านมานี่เองครับ มุมซ้ายของจอภาพเนี่ยเราทำชื่อไว้หมดแล้วนะฮะ
ก็จะมีนายสุทัศน์ใจสุขอายุยี่สิบสี่ปีซึ่งก็คือมือปืนนะครับ
กางเกงขาสั้นสะพายกระเป๋าคาดอกเนี่ยยืนคุยกับนางสาวสุธิดารัฐพลอายุยี่สิบห้าที่เป็นแฟนสาว
นายสุทัศน์นี่ที่เราใช้กรอบแดงเนี่ยนะครับ ก็คือมือยิงนะคะ
เนี่ยเขายืนคุยกับนางสาวสุธิดาที่สวมเสื้อสีดำนะที่เป็นแฟนสาวอยู่ใต้ต้นไม้
คือก็คือเคลียร์ปัญหาหัวใจกันนะตีสามสิบนาทีนะครับ
ที่เห็นในภาพจะมีนายนัทธพลหรือว่าเจมส์อายุยี่สิบห้าเป็นเพื่อนสนิทที่สวมกางเกงขายาว
กับนางสาววิรัชดาพร อายุยี่สิบสามที่สวมกางเกงสีขาวอ่าสวมเสื้อสีขาว ค่ะ
กางเกงขาสั้นใส่ผ้ากันเปื้อนนี่แฟนสาวของนัทพลเขาสำหรับทางวิรัชดาพรนะ
ค่ะก็ทำงานอยู่ที่เดียวกับสุธิดาอืมที่เป็นแฟนของสุทัศน์ที่เขาจะมาเคลียร์อะไรกันเนี่ย
เขาก็ยืนอยู่ด้วยกันหมดตรงเนี้ยนะฮะสรุปคือมีอยู่สี่คนค่ะ
เนี่ยคุยกันอยู่สักครึ่งชั่วโมงได้นะ ใต้ต้นไม้หน้าร้านอาหารนะ
เนี่ยตรงนี้ตีสามสิบนาทีจากนั้นมันก็คือเมื่อสักครู่นี้
ตีสามสี่สิบเจ็ดนาที เนี่ยฮะ ถ้าตัดภาพไปมันก็คือช่วงที่ ค่ะ
เหมือนกับเคลียร์กันอยู่ตรงใต้ต้นไม้อะ อืม
นี่ยิงรัวเลยนะคะ อืม หกนัด นี่ฮะ
เคลียร์กันใต้ต้นไม้ตรงนี้ ตั้งแต่ตีสามสิบนาที
จนตีสามสี่สิบเจ็ดก็คือภาพขวามือที่มันไม่เห็นช่วงยิงหรอก
แต่ได้ยินเสียงชัดแล้วมีเสียงร้องไห้ใช่ไหม
มีเสียงคนพูดว่าโอ้ตายอะไรประมาณอย่างนี้
ก่อนที่จะมีรถคันหนึ่งที่ขับออกไป ซึ่งก็คือรถของนายสุทัศน์ อืม

นี่ครับ ขับออกไปแล้วค่ะคือเหตุการณ์นี้
ทำให้เสียชีวิตไปหนึ่งแล้วก็เจ็บสาหัสอีกหนึ่งนะครับ
ค่ะซึ่งหลังจากที่นายสุทัศน์ขับรถออกไปแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มีคนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือเพราะว่าตอนเนี้ย
โดนยิงกันไปอยู่สองคนนอนรอความช่วยเหลือจมกองเลือดอยู่ริมถนน
พาคุณผู้ชมไปดูนาทีที่พลเมืองดีไปช่วยเหลือผู้หญิงก็คือ
แฟนของคนยิงเนี่ยที่รับบาดเจ็บสาหัสกันหน่อยค่ะ ครับ
สุขคนชุมแพเนาะ รู้จักบ้านเลขที่ไหม อ่าคนชุมแพสุทัศน์ใจสุขเนาะ เป็นแฟนเราหรือเปล่า ใช่ค่ะ ไม่รู้ค่ะ ใช่ค่ะ มีมีลูกอยู่ใช่ไหมคะ มีไหม เขาชื่อเฟซมันมีรูปอยู่ค่ะ อืมอืม

กันนี่เนาะ อันนี้เขามาด้วยกันค่ะ แนววัดไหม กระเป๋านึงกระเป๋าดำอะ
ไม่เป็นไรน้องเออทำใจดีๆไว้
นี่ค่ะจะเห็นว่าแฟนสาวของมือยิง
ก็คือนางสาวสุธิดาเนี่ยสติยังมีครบนะคะ
คือเธอถูกยิงเข้าที่หัวไหล่ทะลุลำตัว
แล้วก็กระสุนเฉียดแก้มขวาบาดเจ็บสาหัส
แต่ยังสามารถพูดโต้ตอบได้เธอบอกได้หมดเลยว่า
คนยิงชื่ออะไรก็คือแฟนหนุ่มของเธอเองสุทัศน์ใจสุขเป็นคนชุมแพร
แล้วก็เล่าเหตุการณ์อธิบายทุกอย่าง
แต่ มันมีคนโชคร้ายก็คือเพื่อนของเธอค่ะนางสาววิรัชดาพรนะคะ
คนนี้โดนยิงเข้าหัวค่ะนัดเดียวกระสุนฝั่งใน
เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
มือขวาเธอยังกำกุญแจรถจักรยานยนต์เอาไว้อยู่เลย
พอเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยก็รีบนำตัวทั้งสองคนไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ
พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบบริเวณโดยรอบเนี่ยไม่เจอปลอกกระสุนปืนนะคะ
คิดว่านายสุทัศน์น่าจะใช้ปืนขนาดจุดสามแปดหรือไม่ก็ปืนลูกโม่ในการก่อเหตุ
นายสุทัศน์คนนี้เนี่ย ขับรถกระบะอีซูซูสี่ประตูสีดำนะคะ
ทะเบียนกไก่นหนูหกแปดสามแปดขอนแก่น หลบหนีไป
นายสุทัศน์เป็นแฟนของนางสาวสุธิดาจะมาง้อแฟนแต่ดันทะเลาะกัน
แล้วเอาปืนมาง้อด้วยสุดท้ายรัวยิงไปหกนัด
โดนแฟนเจ็บสาหัสแต่โดนเพื่อนแฟนโดนแฟนเพื่อนขออภัย
เพราะว่าสุทัศน์มากับเจมส์เจมส์เป็นเพื่อนเขาแล้วเจมส์เอาแฟนมาด้วยคือวิรัชดาพร
ไปโดนวิรัชดาพรเข้าศีรษะเสียชีวิตเลย
ตำรวจสพเมืองขอนแก่นนะคะก็สอบสวนดูว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายนัทพลหรือว่าเจมส์เนี่ยนะคะขับกระบะพานายสุทัศน์ไปหาสุธิดาไปหาแฟน
ซึ่งแฟนก็ทำงานที่เดียวกันกับวิรัชดาพรนี่แหละก็เป็นเพื่อนกันหมดแหละเอาง่าย
ก็ตั้งใจไปง้ออย่างที่บอกแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเอาปืนไปปรับความเข้าใจกันทุกครั้งเลย
พอถึงหน้าร้านเนี่ยนะคะสุทัศน์ก็เรียกสุธิดาออกมาคุยหน้าร้าน
แล้วก็มีวิรัชดาตามออกมาด้วยวิรัชดาพรเนี่ยตามออกมาด้วยแต่คุยไม่รู้เรื่องค่ะเหมือนทะเลาะกันมากกว่า ครับ
สุดท้ายสุทัศน์กับเจมส์ก็เลยเดินขึ้นรถ แต่ทีนี้จังหวะที่สุธิดากับวิรัชดาพรหันหลัง
จะเดินกลับเข้าไปทำงานต่อที่ร้าน อยู่อยู่สุทัศน์ที่นั่งอยู่เบาะข้างคนขับอะ
อ่า ควักปืนออกมาแล้วยิงเลยที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนปั้งปั้งปั้งปั้ง
รัวไปหกนัดอะนั่นคือเขาขึ้นไปบนรถแล้วนะคะ ยิงจากในรถ ยิงจากในรถ
แล้วผู้หญิงสองคนคือเดินหันหลังจะกลับไปทำงานที่ร้านอะอุ้ยเขาไม่มีโอกาส
ลักษณะคือกราดไปทั่ว แล้วก็อย่างที่บอกโอ้โหเจมส์จะรู้สึกยังไงเนี่ย ครับ
พาเพื่อนมาเคลียร์กับแฟนแต่สุดท้ายไอ้เพื่อนคนนี้

ตามความคืบหน้าคดีนี้ที่สภ.เมืองขอนแก่น เพราะว่ามือยิงเนี่ย ก็ไปกับรถที่ขับออกไปนะฮะ เพื่อนเขาที่มาด้วยกันเนี่ยเป็นคนขับออกไป ซึ่งวันนี้ที่สภ.ค่ะ เมืองขอนแก่นเจ้าของคดีนะครับ นายณัฐพลบุตรอินหรือว่านายเจมส์วัยยี่สิบห้าปี
มามอบตัวพร้อมกับรถกระบะที่ขับไปนั่นแหละ
แล้วก็ขับออกไปหลังจากยิงกันเนี่ย
หนีไปอยู่นู่นไปอำเภอชุมแพรนะครับ

ซึ่งบอกว่าความจริงแล้วรถกระบะเนี่ย
นายนัทพลเนี่ยคือหลานชายเขา

ว่าเมื่อคืนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นหลานชายก็คือนัทธพลหรือว่าเจมส์เนี่ยบอกว่า
เมื่อคืนนี้ขับรถพาสุทัศน์ไปเคลียร์ใจกับแฟนสาว ตรงร้านที่เกิดเหตุที่ร้านที่แฟนเขาทำงานอยู่นั่นแหละ
แต่คุยกันไม่รู้เรื่องก็เลยมีการยิงคนจนบาดเจ็บและเสียชีวิตคือสุทัศน์เป็นคนยิง
นายนัทพลเนี่ยเขาบอกว่าเขาเพิ่งมาคบหาดูใจกับนางสาวิรัชดาพรนะฮะที่ถูกยิงตาย
คบกันได้แค่สองเดือนนะซึ่งตอนนี้ นัทพลเขาเสียใจมาก
ไม่คิดว่าเมื่อคืนนี้ที่ขับรถพาเพื่อนไปเนี่ย เพื่อจะไปเคลียร์กับแฟนของตัวเพื่อนเองเนี่ย อืม
กลายเป็นว่าเพื่อนเนี่ยจะมายิงแฟนตัวของนายนัทพลเองเนี่ยเสียชีวิต
หลังก่อเหตุเกิดอะไรขึ้นเห็นรถขับออกไป คือ ญาติของนายนัทพลเนี่ยบอกกับเรานะครับ
บอกว่าหลังก่อเหตุนัทพลบอกว่าก็ขับรถไปที่บ้านที่ชุมแพรที่จังหวัดขอนแก่นนะ
ส่วนตัวนายสุทัศน์เนี่ยพอถึงบ้านขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
มันไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าหนึ่งโทรศัพท์โทรศัพท์ที่เขาใช้เขาก็ให้ให้แฟนเขาไปใช้
เพราะว่าเขาไม่มีโทรศัพท์ใช้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้ว
แต่ว่าถ้ามีปัญหากันจริงโทรศัพท์ผู้ชายไม่น่าจะอยู่กับผู้หญิงนะ
รถที่เอามาใช้ก็คือการเอามาใช้หลังจากหลังจากเลิกงานแล้ว
คือผมไม่ได้ใช้รถเพราะผมอยู่ในในเมืองผมใช้แค่มอไซค์มันไปมาสะดวกครับ
แล้วเขาก็มีรับจ๊อปพวกทำงานไฟฟ้าบ้างอะไรบ้างครับมันต้องได้ใช้รถครับ
เขาได้บอกเราไหมครับว่าเราเขาจะยิงรถเราไปไหนไม่ไม่
ไม่คือมันเป็นแบบคล้ายบ้านเปิดอะ ก็คือกุญแจจะห้อยไว้มันจะเป็นที่อยู่แล้วครับ
ซึ่งผมก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้รถอยู่แล้วก็ถึงเวลาผมก็เข้านอนเข้าอะไรปกติ
ก็ถ้าเขาจะใช้รถก็คือไปหยิบกุญแจแล้วก็ออกไปได้เลยครับ
ส่วนร้านที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้หยุดนะฮะ
ทางเจ้าของร้านบอกหยุดวันหนึ่งก่อนโอ้โหเมื่อคืนนี้เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยถึงขั้นยิงกันเจ็บยิงกันตายนะฮะ
ยังมีคราบเลือดอยู่ที่ริมทางเท้านะครับ เจ้าของร้านบอกว่าเพิ่งกลับมาเปิดร้านได้แค่สิบกว่าวันนะครับ
ตอนเปิดร้านก็ชวนทางสุธิดาคนเจ็บเนี่ยเขามาทำงานด้วยกันเพราะเป็นคนขยัน
นางสาวสุธิดาคนบาดเจ็บเขาก็ไปชวนนางสาววิรัชดาพรคนตายเนี่ยมาทำงานด้วยเพราะเป็นเพื่อนกัน ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นผู้ก่อเหตุมาที่ร้านนะครับ
แต่ได้ยินจากคนเจ็บบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยขับรถมาวนหน้าร้านบ่อยๆนะเพราะว่ามีปัญหากัน แล้วยังเพิ่งบอกว่าโดนแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายอยู่เลยที่ใบหน้าเนี่ยยังฟกช้ำอยู่เลยเมื่อสองวันก่อนครับ
นะไม่เคยมาวุ่นวายแล้วเขาก็ไม่เคยมานั่งที่ร้านด้วยไม่เคยมานั่งเพราะว่าร้านพี่มันเปิดเดี๋ยวไม่ถึง

กำลังรอศพลูกสาวอยู่นะครับส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น แม่บอกว่าทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะลูกสาวก็คือนางสาว วิรัชดาพรเนี่ย เป็นเสาหลักของครอบครัวดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้าน แล้วเขายังมีลูกค่ะ อีกสองคนนะ นะเป็นลูกชายอายุหกขวบกับลูกสาวอายุเพิ่งเก้าเดือนนะ ซึ่งตอนนี้ ยังไม่รู้ว่าอนาคตของหลาน
ส่วนนายนัทพลนี่เขาเป็นแฟนใหม่นะครับ
แม่ของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก่อนหน้านี้สองวัน
ลูกสาวเนี่ยยังเพิ่งพาคนเจ็บคือนางสาวสุธิดาที่เป็นเพื่อนกันเนี่ย
นอนพักที่บ้านบอกว่าวันนั้นเนี่ยเพื่อนถูกแฟนทำร้าย
ก็เลยพามานอนที่บ้านคืนเกิดเหตุลูกสาวก็ไปทำงานตามปกติ
ตอนตีสามเนี่ยอยู่แม่บอกแม่สะดุ้งตื่นขึ้นมานะ
แล้วก็เดินไปดูที่บ้านรอบบ้านเลยเอ้าทำไมลูกยังไม่กลับบ้านอีก
โทรหาจนถึงตีสี่ไม่มีใครรับสาย จนตีห้าเนี่ยนะโทรไปอีก
ทีนี้มีผู้ชายรับสายแต่ผู้ชายคนนั้นบอกว่าเป็นตำรวจ
แล้วก็บอกว่าคุณแม่ทำใจดีดีนะเพราะว่าลูกสาวคุณแม่เนี่ย

ยืนไม่ได้เลยล้มเลยเพราะว่ารู้ว่าน้องเป็นอย่างนี้ไงมัน
มันไม่น่าเชื่อไงแล้วมันยังรับไม่ได้
เพราะว่าปกติก็ไม่เห็นน้องเขาไปไหนนะเลิกงานมาเขาก็มาบ้าน
มาบ้านก็มานอนถึงเวลาทำงานแกก็ไปอย่างนี้
เพราะว่าแกมีความรับผิดชอบเยอะ
ไหนจะค่างวดรถไหนจะค่านมลูกสอง

อืมแม่มองยังไงแม่อาจจะรู้ไหมว่าเขาอาจจะมีส่วนส่วนรู้เห็นกัน แต่คิดนะว่าเขาอาจจะ สมรู้ร่วมคิดกันหรือเปล่าว่า
ทำไมก็งงอยู่นี่ตรงนี้แหละ
ได้คุยกับอดีตสามีของผู้ตายด้วยนะครับ
บอกว่าเคยคบหาอยู่กินด้วยกันสองปีก็มีลูกกันคนหนึ่ง
คือเลิกกันไปก็จริงแต่ก็ยังติดต่อกันอยู่
ยังดูแลกันอยู่ทำหน้าที่พ่อกับแม่ของลูก
เดี๋ยวฟังเขาหน่อยนะฮะ
ได้คุยกับปองล่าสุดตอนที่ปอยเสียชีวิตวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ด
ที่สิบเอ็ดเดือนที่ผ่านมาครับ
วันที่สิบได้บังเอิญผมไปเตะตะก้อแล้วได้เจอหน้ากัน
แต่ก็พอดียุ่งงานอยู่ก็เลยไม่ได้ตอบ
พอตอบกลับไปก็ฟองก็ไม่ได้ตอบกลับมา

ก็ เพิ่งผ่าน
การที่เลิกกันไปเพิ่งทำใจ

ตลอดเวลาไม่ได้คิดเลยว่าผมไม่ผม
ตัวนายสุทัศน์มือยิงนี่ยังหลบหนีอยู่นะฮะ ใช่

ค่ะก็ขับรถเป็นรถกระบะหลบหนีไปนะคะ